ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเพิ่งลงมาจากศาลที่ปราจีนบุรีนะฮะ
ก็มีคดีกับทางฝั่งของคู่กรณีนั่นแหละ
แล้วอยู่ดีเนี่ยมีรถเนี่ยขับไล่ตาม
แล้วในรถคันนั้นเนี่ยมีปืนด้วยนะครับ
เอาปืนมาขู่ด้วยเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าคู่กรณีของเขาชื่อเต้นะฮะนี่ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบพฤศจิกายน
เจ้าของคลิปที่เป็นผู้ เสียหายบอกว่าขับรถออกมาจาก ศาลปราจีนบุรี เปิดนะ ครับผมโอเค
แล้วมีกระบะฟอร์ดสีดำหนึ่ง คันนี่ที่เห็นอยู่หน้า รถนี่นะฮะ กับอีกคันหนึ่งรถเก๋งสีดำคันข้างหน้า โตได้หมดเลยเออ
คันของเพื่อนเต้นั่นแหละนี่ฮะมาจอดดักหน้าเขา ตรงนี้ คือแยก ไฟแดงโตโยต้าที่ปรา จีนบุรี นะครับเจอกัน ครับ center นะ center นะเออ
แล้วมีผู้ชายยืนอยู่ข้างรถเก๋งถือปืนอยู่ด้วยนี่อันนี้เจ้าของคลิปเขาบอกนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็พยายามจะขับรถหนีไป แต่สองคันนี้ก็นี่ฮะ
ขับรถแบบ ดักเอาไว้ไม่ยอมให้แซง นี่ฮะระยะทางแปดกิโลเมตรกว่า
มันบีบหัวใจเหลือเกินรถของเต้กับเพื่อนเต้ คนในรถก็โทรแจ้งตำรวจนะฮะ
จนกระทั่งรถไปติดไฟแดงแล้วมันต้องเบี่ยงขวาพอดี
เพราะว่ากำลังสร้างถนนนี่เห็นไหมฮะ จังหวะตรงนี้นะครับ
ทำให้รถทุกคันเนี่ยต้องชะลอกันอ่าซึ่งเขาโทรแจ้งตำรวจไปแล้วนะครับ
นี่มีรถบรรทุกด้วยอะไรด้วย จังหวะตรงนี้นะฮะต้องเบี่ยงพอดี
ก็มีตำรวจเนี่ย เข้ามาบุกชาร์จตรวจค้นรถทั้งสองคันเลยนะฮะ
แล้วไปเจอปืนถึงห้ากระบอกนะ จากรถทั้งสองคัน
นี่ฮะบนรถคันหนึ่งที่เป็นกระบะก็มีเต้นะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าวันเกิดเหตุเขาไปศาลฮะสารจังหวัดปราจินบุรี
เพราะว่าศาลเนี่ยนัดมาเกี่ยวกับคดีที่ในเต้ ผู้เสียหายเขาชื่อคุณอู๋นะ
เต้เนี่ยเขาฟ้องอู ฟ้องคดีหมิ่นประมาท หลังจากที่อู กล่าวหาว่าเต้เนี่ยคบชู้
ซึ่งอู๋เนี่ยเขาบอกเขามีพยาน ศาลท่านนัดมาท่านก็ให้มีการเจรจากลายเกลี่ยกัน
สุดท้ายเนี่ยเต้ต้องยอมถอนฟ้องเพราะถ้าสู้ต่ออาจจะถูกฟ้องกลับ
เพราะอู่เขามีพยานนะเนี่ยมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นพยาน
หลังจากคดีจบลงจากศาลคุณอู๋บอกก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละเนี่ยฮะ
กับเพื่อนเต้ขับรถดักหน้าอย่างนี้มีบางจังหวะลงมาแล้วเอาปืนมาขู่ด้วย
ประวัติทางคดีเนี่ยพอไปดูแล้วเนี่ยทางฝั่งเต้เขาเองก็เคยมีกรณีอยู่นะครับ
เคยเป็นข่าวนะ นี่ สิงหาคมนะครับปีหกสาม สิบสี่สิงหาคม
เคยไลฟ์ให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ตั้งท้องก้มกราบเท้า
โดยบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไปโพสต์ด่าพ่อกับแม่เขาแล้วก็ครอบครัวเขา
หาว่าไปโกงแชร์มาเขาก็เลยนี่ฮะ บอกว่าต้องมาก้มกราบขอโทษ ค่ะ
ตอนนั้นเป็นข่าวดังนะครับพฤษภาคมหกสี่ เคยมีข่าว
นี่ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับพาพวกไปดักทำร้ายคนที่เป็นพยานในคดีเมื่อกี้ให้กับคุณอู๋นั่นแหละ
ข่าวนี้เราก็เคยนำเสนอไป จำ ได้เลยอื อ่า ที่ชื่อคุณยุภารัตน์อะ
นี่โอ้โหนี่นี่ ที่เมื่อกี้ยืนให้สัมภาษณ์อยู่อะ นี่ฮะ โอ้โห นี่นะกระชากคอแฟนเข้ามา ค่ะ
แล้วก็ย้อนมาใช้ปืนตบหน้าคุณยุภารัฐ นี่ครับ โอ้โหแล้วก็นี่แหละ
วันนี้ก็มีเหตุการณ์ตรงนี้ นะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
เจ้าของคลิปแล้วก็ ที่มีกล้องหน้ารถด้วยนะฮะ ชื่อคุณโจ้นะเป็นคน
ขับรถของคุณยุภารัฐ วันนี้ไปหาตำรวจนะครับ เพื่อไปติดตามความคืบหน้า
เกี่ยวกับเรื่องการแจ้งความดำเนินคดีต่างกับคนที่มาก่อเหตุ
โดยเชื่อว่าผู้ก่อเหตุตั้งใจมาขู่ไม่อย่างนั้นจะถือปืนมาทำไม
จะขับรถดักหน้าแบบนั้นทำไม คงต้องการมาขู่เพราะว่า
ไอ้คดีของคุณอู่ที่ว่า ฟ้องหมินประมาทเขาหาว่า
เต้เป็นชู้อย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ต้องถอนฟ้องกันอะไรกันเนี่ย
มันไม่เท่าไหร่ แต่มันมีคดีกับทางคุณยุภารัฐ
ที่จะต้องขึ้นศาล สิบเจ็ด สิบแปด พฤศจิกายนนี้
เชื่อว่าน่าจะมาข่มขู่ให้หวาดกลัวในคดีตรงนี้มากกว่าหรือเปล่า
ค่ะ อ้าวเดี๋ยวรอทางฝั่งเต้เขาชี้แจงด้วยกันแล้วกันอืมนะคะ